ไปดูเรื่องนี้ดีกว่าอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเร่งกำจัดหนอนบุ้งยั้วเยี้ยนนับ
เขาบอกนับล้านตัวมันบุกเข้าไปในวัดสตูนสันตยารามที่จังหวัดสตูน
หวั่นว่ามันจะเป็นอันตรายแล้วก็คุณ
คือในนั้นมันจะเป็นเหมือนมีโรงเรียนด้วยแล้วเขาก็หวั่นว่ามันจะเกิดอันตรายกับนักเรียนในโรงเรียน
ตองถ้าโดนไปแค่ตัวเดียวก็คันแล้ว
คุณเอาจริงนะแค่เห็นน่ะคันป่ะ
โหลุกผมเคยโดนไอ้หนอนบุ้งเนี่ยโดนที่ตัวเนี่ยมันจะรู้สึกคันแค่ตัวเดียวนะ
แล้วมาเป็นกองทัพนับล้านตัวโอ้ไม่คันเขยอเลยเหรอ
คุณมันยิ่งกว่าคันอะดิฉันว่ามันมันถึงกับแพ้

โอ้โหไต่ไต่เชือกเส้นเดียว
ไต่ยัวเยียขนาดนี้หลวงพี่
กองทัพหนอนบุ้งนับล้านล้านตัวยั่วเยี้ยทั่วบริเวณพื้นกระเบื้องมานั่งศาลาตามกุฏิอะ
อยู่ในวัดสตูนสันตยารามหรือว่าวัดป่าช้าไทย

แล้วบางครั้งคุณหนอนบุ้งมันปลิว
มันปลิวได้มันปลิวไปเกาะตามศีรษะตามเสื้อผ้า

ญาติโยมที่มาในวัดน่ะ คันเขยอกันไปหมดนะคุณ คันเป็นแถว
ทางด้านเจ้าหน้าที่เกษตรจังหวัดสตูลแล้วก็เทศบาลเมืองสตูล
เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะเขาบอกว่าหนอนเหล่านี้มันเป็นหนอนบุ้ง
อาศัยอยู่ตามต้นไม้แล้วมันก็จะกัดกินใบไม้เป็นอาหารใช่ไหม

แต่ปีนี้สภาพแวดล้อมรวมถึงสภาพอากาศและความชื้นอะ
มันเหมาะสมที่ทำให้บุ้งมันขยายพันธุ์ได้รวดเร็วเป็นพิเศษ

มันก็เลย ออกลูกออกหลาน

ในการฉีดให้หนอนบุ้งเนี่ยมันค่อยๆตายไปเนาะเนี่ยเขาก็ทำละในเบื้องต้นนะคะขณะ
ที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสตูนเองก็เข้าฉีดพ่นยา
กำจัดยุงแล้วก็แมลงเนื่องจากว่าเกรง
หนอนบุ้งจะกระจายไปทั่ววัดแล้วเดี๋ยวเข้าไปในโรงเรียนด้วยคือในวัด
เนี่ยจะมีโรงเรียนอยู่ด้วยใช่ไหมแล้วมันเป็นอันตรายกับเด็กนักเรียนนะคะ
เพราะเด็กบางคนนี่คือแพ้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะหนอนหนอนบุ้งเนี่ยมันไปขอ
หนอนมีขนที่มันมีพิษนะคะต้องเร่งหาทางกำจัดให้เร็วที่สุดด้วย
ส่วนทางด้านพระธนภูมิทิศสาพระลูกวัดท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
กองทัพหนอนบุ้งเข้ามาอยู่ตามกุฏิด้วยนะเข้ามาได้สี่วันแล้ว
ท่านก็อยู่กับหนอนบุ้งมาสี่วันแล้วค่ะและมีพระบางรูปเนี่ยสัมผัสโดนขนของหนอนบุ้ง
ก็ทำให้มีอาการแสบอาการคันด้วย ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนในวัดนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นมากมายขนาดนี้นะหนอนถึงได้บุกมาขนาดนี้
เฮ้ยขนลุกไปหมดเลยคุณ แค่เห็นภาพน่ะเรายังรู้สึกเหมือนคันน่ะ อืม จริง
ไม่อยากจะคิดเลยถ้าเดินอยู่ในวัดแล้วแค่หนอนมันปลิวมาตกนิดหน่อยมันจะคันเขยอขนาดไหนเนาะ
แต่เบื้องต้นเขาก็ไม่ได้ละเลยนะทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการฉีดพ่นยาฆ่าแมลง
ไปแล้วแต่อาจจะโอ๊ยอะไร

คุณ คุณไม่ได้เป็นหนอนบุ้งคุณเป็นขี้กาก